นะของอบตเนี่ย
ไปในห่วงเวลาที่เกิดเหตุ
และใช้ที่พักเดียวกันกับจุดเกิดเหตุ

สิบสอง ใช่แต่เราต้องออกไปกินข้าวข้างนอกอะ

แล้วเห็นคนแต่งตัวหรูกัน

หมดแล้วอะแล้วกลับมาจากกินข้าวสาม

ตีตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งอะ มีรถหน่วยราชการด้วยก็จอดกันน่ะ รถหน่วยราชการ ก็มีฮะก็พอเห็นเนี่ยพอพอจะจำเขาเขาลางๆได้ มีตรามีสีอะไรอย่างเงี้ยใน
ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในงานวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ

ว่าเป็นใครกันบ้างและเป็นงานของใครนะครับ
ทั้งธนโชติรีสอร์ทเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องที่เขาไม่กล้าออกมา
เพราะว่าเขาเป็นในภาคธุรกิจนะครับ
วิงวอนคนแม่ฮ่องสอนนะครับว่า
ผมเนี่ยเป็นแขกไปเยือนนะครับมาจากนนทบุรี

ไปเยือนด้วยความศรัทธาในการทำงานของเทศบาล
แต่วันนี้เนี่ยเรื่องมันอึมครึม
ปกปิดมิดชิดกันเกินเกินขนาดเกินไป

ซึ่งเป็นแขกบ้านแขกเมืองของท่านเดือดร้อน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ

เรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นนะคะจะได้เห็นว่ารายการถามตรงบอกคุณผู้ชมได้บางส่วน
เบื้องหลังของข่าวแล้วก็การทำงานเบื้องหลังของคนทำงาน
ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานเอกชนที่เข้าไปมีส่วนร่วมนะคะ
หรือว่าเป็นหน่วยงานภาครัฐหรือคนอื่นที่เกี่ยวข้องเอง
ซึ่งคดีนี้เป็นคดีใหญ่แล้วสะเทือนหลายกระทรวง
เหนือจากนี้แล้วเราพยายามจะบอกคุณผู้ชมว่า

เพราะแม้ว่าจะเป็นการกระทำของตัวบุคคลถ้าพิสูจน์ได้ว่าผิดจริง
แต่ว่าติดชื่อขององค์กรไปด้วย
และที่สำคัญค่าราชการในบางกระทรวงเป็นข้าราชการระดับสูงมาก
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเดิมพันองค์กรเองก็สูงด้วย
เพราะฉะนั้นข่าวนี้ตามติดต่อค่ะคุณผู้ชม
วันที่เราคุยกับคุณผู้ชมครั้งล่าสุดคือเมื่อวันพุธที่ผ่านมา
ตัวละครใหม่ที่ถูกเปิดขึ้นมาคือคณะที่ไปดูงานที่เชียงใหม่และแม่ห้องศร
คณะที่ว่านี้มาจากจังหวัดนนทบุรีไปในวันสำคัญพอดี
สำคัญสำหรับคดีนี้เพราะว่าหนึ่งคืนที่ถูกพูดถึง
เป็นคืนที่มีการชี้ว่า ผู้ว่าแม่ห้องศรซึ่งถูกย้ายออกจากพื้นที่ไปแล้วนั้น
ซื้อบริการเด็ก และไม่ว่าจะพิสูจน์ว่าซื้อหรือไม่ก็ตาม
สมมุตินะคะพิสูจน์ว่าซื้อและไม่ว่าจะพิสูจน์ว่าซื้อเป็นเด็กหรือไม่เป็นเด็กแล้วก็ตาม

แต่ที่สำคัญคือตัวละครใหม่ที่เกิดขึ้นยี่สิบกว่าชีวิต
ตอนนี้สถานะไม่รู้จะแนะนำแบบไหนค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าตอนแรกก็น่าจะเป็นพยาน
เพราะว่ายืนยันกันได้ ยี่สิบ กว่าคนว่าที่รีสอร์ทแห่งนั้นมีการจัดงานจริง
ซึ่งตรงกันข้ามกับข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้ว่าเจ้าของรีสอร์ทบอกไม่มีการจัดงาน
ในขณะที่ในช่วงเวลาเนี่ยค่ะคุณผู้ชมไม่ไม่เกินสองวันนี้ค่ะ
ในขณะเดียวกันจากที่เป็นพยานก็กลายเป็นหนึ่งในคนต้องสงสัยแล้วว่า
ที่ซื้อบริการตกลงคนในคณะของท่านใช่ไหม
วันนี้สองท่านจะคุยกันกับดิฉันนะคะ
เราคุยกันค้างคาไว้ตั้งแต่เมื่อวันพุธเมื่อวานนี้มาไม่ได้
ภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ต้นรายการคือไปต่างจังหวัด
ไปงานศพที่จังหวัดสุรินทร์
และเมื่อวานนี้เป็นวันพอดีกับที่ตำรวจภาคห้า
ไปสอบคณะที่นนทบุรี
จะมองว่าหนีก็ได้จะมองว่าพอดีบังเอิญก็ได้

ท่านแรกนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหม่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะคะ
นายกวสุผันเงินมาประกบด้วยทนายความแล้วนะคะณวันนี้
ทนายความของนายกนะคะคุณสุชาติชมกุลสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ

เรียนจะใช้ช่วงแรกในการปูเรื่องหน่อย
เพราะว่าเรื่องมันมีการให้สัมภาษณ์ตลอดระยะ
เป็นเดือนแล้วนะคะสำหรับคดีนี้
ข้อแรกเมื่อวานตำรวจไปที่อบตถูกต้องนะคะ

ผมไปงานศพเพื่อนที่เป็นครู

เสียชีวิตแล้วก็งานเผาที่สุรินทร์วัดสารลอย
งานศพเนี่ยเป็นงานศพของเพื่อนเราเอง

ใช่ไหมคะแล้วมีกำหนดไว้ตั้งแต่แรก

ในขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ที่ตำรวจภาคห้าไปสอบที่นนท์เนี่ย

แต่ดิฉันต้องใช้คำนี้ว่าไม่ได้หนีใช่ไหมคะ?

แต่เรื่องตอนนี้ที่เจออยู่ดิฉันไม่รู้จะเรียกว่าเป็น
จะเป็นพยานหรือจะเป็นคนที่โดนด้วยเลยนะนายกค่ะ
ความจริงอะจะหนีความจริงทำไมหนีไม่ได้

นายกรู้ตอนกี่โมงว่าจะมีตำรวจภาคห้าเข้าไปสอบที่นนท์
ก็ผมอยู่ผมน่าจะอยู่ในงานแล้วแหละ
ในงานศพน่าจะงานศพเขาบ่ายเผาบ่ายสาม ค่ะ
ก็ประมาณก่อนนะ
ในที่ทำการของนายกอะ ครับ
เลิกลักอะไรให้เขาเห็นพิรุษผิดสังเกตอะไรบ้างหรือเปล่าคะ?
ไม่นะเขาขออะไรมาก็ก็ให้
เขาถามอะไรก็ให้เขาไปข้อมูล
คณะตำรวจเขาสอบกี่คนคะนายก เอ่อมีท่านร
มีท่านรองนายก มีท่านรองนายกก็ มาต้อนรับ รองนายกอบต.
เนื่องจากว่าวันนั้นเนี่ยวันวันเมื่อวานเนี้ย
มันตรงกับงานเผาศพของพ่อของในช่าง

วัดใกล้ๆกันวัดอ่วมอ่องใกล้ๆกัน ด้วย
คนก็เลยต้องไปงานศพกันประมาณ สามโมงสี่โมงเย็น
ทอดผ้าแล้วก็เผาศพกันมันตรงกัน
ตำรวจเขาใช้เวลาเยอะไหมคะในการไปหาข้อมูล
หรือเขาจะเรียกว่าอะไรเขาไปสอบไหมเขาไปสอบสวนไหมไม่นะไม่
ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดไปไปเรียกใครสอบนะก็คือได้ไปไปค่ะ
เหมือนกับไปหาข้อมูลจากเอกสาร
อ่า แล้วก็เรียกท่าน ขอขอท่านรองนายก ท่านรองนายกก็มาต้อนรับอะไรแบบนี้ว่าคุยพูดคุยกันค่ะ ค่ะ
อันนี้ผมไม่ทราบเลยน่าจะเป็นเป็นรถตู้นะเป็นรถตู้ ระหว่าง
ระหว่างที่ตำรวจอยู่ที่ที่ทำการอบต.
มีคนต่อสายถึงนายกที่สุรินทร์ไหมคะ

แล้วท่านได้คุยกับตำรวจเองไหม
คุยคุยครับ คุยกับท่านหนึ่ง
ซึ่งก็บอกว่า ขออะไรหลักฐานอะไรเนี่ย
สิ่งที่ตำรวจต้องการจากอบตคืออะไรคะ?
ที่ส่งไปก็หมายกำหนดการว่าเราไปพักจริงไหม
ที่เราไปพักจริงไหมใบเสร็จใครไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ ค่ะ
ซึ่งก็ตรงกันกับที่นายกเคยให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อ
แล้วก็รายการถามตรงไว้ด้วยใช่ไหมคะ
เอาอย่างนี้คือที่ถามแบบนี้เนี่ยเพราะว่าวันนี้มีข่าว
คือก่อนเข้ารายการคุณผู้ชมที่ตามข่าวของแม่ห้องศรเนี่ยนะคะ
คดีค้ากามที่เกิดขึ้นที่จังหวัดแม่ห้องศรเนี่ยจะได้เห็นข่าวข่าวหนึ่ง
แล้วมีการพูดถึงฉันให้ฟังพร้อมกันเลยนะคะ
คือมีการพูดถึงรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้า
ว่า เขามีหลักฐานการเข้าพักของคณะของนายกวสุ นะคะ
แล้วก็นอกเหนือจากนี้คือบอกด้วยนะว่ามีการบ่งชี้ว่าเข้าพักจริง
มีหมายเลขสำคัญสำคัญบางหมายเลขของห้องพักบางห้องด้วยนะคะ
แล้วก็บอกว่านอกเหนือจากนี้มีการให้ พยานก็คือเด็กผู้หญิง
ทั้งที่แม่ห้องศรและที่อยู่ภายใต้การคุ้มครองของกรมคุ้มครองสิทธิ์ที่กรุงเทพเนี่ย
ชี้ ตามข่าวนะ ตามข่าว ข่าวเนี่ยไปในทางว่า
คณะอบตเนี่ยมีผู้ใช้บริการเด็ก

แล้วตามข่าวนี้เนี่ยก็บอกว่ามีคนเมาคนหนึ่ง
อ้างว่าเป็นผู้ว่าแม่ห้องศรอันนี้คือข่าวเขียนคือเข้าใจว่า
อ้างว่าเป็นผู้ว่าแม่ห้องศรทำให้เกิดเป็นเรื่องเป็นราวทั้งหมดขึ้นมา
อันนี้ข่าวออกวันนี้มาที่ทนายค่ะทนายสุชาติ
อย่างนี้เนี่ยถือว่ายังไม่มีการกล่าวหาใช่ไหมคะ?
คือตอนนี้ต้องดูก่อนนะครับว่าทางพนักงานสอบสวนเนี่ย
ได้มีการกล่าวหาทางท่านนายกอบตหรือว่าคณะหรือยัง
ซึ่งวันนี้เองทางนายกเองก็ได้ รับยังไม่ได้รับหมายเรียกก็ ยังถือว่ายังยังไม่ได้เป็นผู้ต้องหาณ ปัจจุบัน ไม่มียังไม่ได้รับหมายเรียก ตอนตอนแรกที่
ตัวละครขอขออภัยใช้ภาษานี้นะคะตอนแรกเปิดตัวละครมาว่าเป็นคณะยี่สิบกว่าคนของนนทบุรีเนี่ยนะคะคือนึกว่ามาเป็นพยานวันนั้นนายกใส่ยับเลยนะ

นายกเป็นคนที่ดิฉันก็กำลังสงสัยว่าเอ๊ะ
ตกลงสุดท้ายแล้วจะโดนชี้หรือเปล่า

ว่าทำไมมันถึงได้พลิกเป็นแบบนั้น

ก็เป็นพยานแล้วก็ขอร้องให้ ทางภาคห้าบอกว่า
เปิดออกมาว่างานเลี้ยงวันนั้นเนี่ย

ทำไมนายกติดปากคำว่างานเลี้ยงงานเลี้ยงงานเลี้ยงตลอดเลย
ก็เราเห็น แล้วเราก็เข้าใจว่าเขาน่าจะเข้าใจผิด
ว่าเราเป็นงานเลี้ยงต้อนรับเรา
ใหญ่ๆโตๆซึ่งเราไปกันแค่นิดเดียว สองสามโต๊ะ
แต่ไอ้ที่เราเห็นอยู่เนี่ย เปิดเพลงกันบึ้มบ้ามกัน

ขอย้อนกลับไปวันนั้นดิฉันยังไม่ได้คุยลงรายละเอียดนะคะ
วันนี้มีเวลานายกคือตามที่เป็นกำหนดของคณะนายกที่ไป
ไปเชียงใหม่ก่อน แล้วมาแม่ห้องศร ครับ ครับ
แล้วต้องเข้าพักรีสอร์ทเกิดเหตุที่ว่านี้เนี่ยคือคืนวันที่

เข้ามาถึงก็ประมาณห้าโมงหกโมงเย็นละ
โมงเย็นเอาอีกทีภาพที่เห็นตอนเข้าไปรีสอร์ทครั้งแรกคืออะไรคะ

แหมจะใหญ่มันก็พูดยากนะมันก็ผมว่า
เอาเท่าที่เห็นอากาศประมาณเท่าที่เราจำได้สักกี่คันฮะ
ทั้งข้างหน้าทั้งข้างในทั้งข้างหลังนะก็ต้องมีระดับห้าสิบขึ้น

ก็รถเรารถตู้สามคันจอดไม่ได้อะ

ใช่ต้องจอดแล้วก็ส่งเราลงไปเข้าที่พักเอาเสื้อผ้าขนอาบน้ำแล้วก็อาบน้ำอาบท่ากันนะนะ

ซึ่ง ล่าสุดรถตู้เขาก็ให้การเหมือนกันนะ
ว่า เขาก็จอดไม่ได้

เพราะประหลัดบุญยฤทธิ์เนี่ยพานักข่าวไป

ซึ่งตรงนั้นที่เห็นเนี่ยคือจอดเต็มหมด

นายกบอกดิฉันบอกว่าเห็นรถดีทั้งนั้นเลย
ฉันก็พยายามถามว่าไอ้รถดีมันรถอะไร
ก็รถที่มันก็รถเก่งรถกระบะ ทั่วไป อะ คือไงรถ รถ

แต่มันก็เป็นรถที่ไม่ใช่ รถอีแต๊กอีแตนชาวบ้าน
รถอะไรที่รถอะไรที่ไปจอดแล้วที่นายกรู้สึกว่าผิดสังเกต
ต้องเป็นคนใหญ่คนโตคนมีเงินไป
แล้วก็รถรถสี่ประตูรถเก๋ง
ตอนที่เราเข้าไปถึงประมาณ๕๖โมงเย็น
คือทางคณะต้องเข้าไปห้องพักแล้วก็อาบน้ำอะไรกันก่อนใช่ไหมคะ
เข้าไปถึงปุ๊บขอถามอีกทีวันนั้นได้คำตอบแล้ว

เข้าไปถามเขาไหมน้องมีงานอะไรกัน
คือมีไหมมีถามซักไซส์มีไหมคะ
ไม่ได้ถามว่ามีงานอะไรกันแต่เราก็รู้ว่ามันมีงาน
เพราะว่ามีคนแต่งตัวก็เดินเข้า
เดินเข้าเดินแล้วก็เห็นก็ชะโงกดูก็เห็นเนี่ย
แล้วเขาก็มีเสียงแต่ก็ยังไม่ได้ดังอะไรมากมายเพราะเราก็รีบ

แล้วก็รีบ เสียงดนตรีเหมือนเปิดในงานเลี้ยงเหรอ?
มันเป็นเสียงดนตรีที่มันคลอตามรีสอร์ท

โรงแรมรีสอร์ทเขาก็มีนะเปิดดนตรีคลอที่ล็อบบี้นะ
คือเขาเลี้ยงเราไม่ได้รีสอร์ทเนี่ย
เขาจัดข้าวให้เราไม่ได้ก็เขามีงานเลี้ยง
เขาก็บอกว่าเขามีงานเลี้ยงประมาณว่า
ก็ดูอ๋อก็รู้กันไปกันลงไปกันยี่สิบกว่าคนเนี่ย

เขาพูดหรือเรา เราประเมินกัน เราเราคุยกัน
เห็นคนแต่งตัวดีเนี่ยแต่งยังไง
แต่งชุดสิ้นยาวมั่งเหมือนกับไปเหมือนจะไปลำ

แล้วผู้ที่ใส่ชุดที่ว่านี้คือยังไงคะคือ

เป็นผู้ใหญ่หรือยังไงกลางกลางครับ
กลางๆก็ ก็คือมันก็หลากหลายนะ
จริงๆแล้วผมดูคนที่ไปก็เป็นคนที่แบบ
เหมือนเราท่านเนี่ยแหละภูมิภูมิกันหน่อย อา
ไม่ได้สมซ่ออะไรไป

คือวันนั้นถามแล้วบอกมีรถหน่วยงานราชการ

คือมันมันมันมันสะดุดตาแค่นั้นเองว่า มันน่าจะ อ่า
คือรถของหน่วยงานนี้เขาสีฟ้าทั้งคันอะไรแบบนี้
เราก็เห็นนะว่าเอออ๋อรถของหน่วยไหน

ทีนี้เราเข้าใจเอาว่ามีงานเลี้ยง
แล้วได้ยินเสียงเพลงเห็นคนแต่งตัวนะคะ

คำถามคือว่าชัวร์ว่านั่นคืองานเลี้ยง

แล้วคิดว่าเป็นงานเลี้ยงขนาดไหนใหญ่เล็ก

แล้วแต่เป็นไปได้ผมก็ไม่รู้ว่าใครเกิดไง

เราก็เพียก็นอนไม่ไหว

น่าจะน่าจะคือผมก็ดูไม่ทั่วผมก็อยู่อีกตู้หนึ่งไง เออ อ่า

คือที่ถามไม่ใช่อะไรเพราะว่าในนี้มีสี่ห้าคนนะ
ที่ถูกกล่าวถึงในข่าวนะ อันนี้แล้ว
แต่อันนี้ แล้วแต่คือผมก็ไปดูใครไม่ได้ไง อ่า

ผมไม่ได้เป็นใครที่จะต้อง

ได้ยินที่บอกว่ายังอยู่เลยคือเสียงเพลง

นายกก็ทราบใช่ไหมคะว่าสิ่งที่นายกพูดตั้งแต่ครั้งแรกเกี่ยวกับเรื่องนี้จะมีผลมาก

เพราะฉะนั้นเรียนถามอีกครั้งหนึ่งนายกยืนยันว่าที่นั่นมีงานเลี้ยง

และยิ่งแบบตอนนี้ตัวเองอยู่ในสถานะที่เผชิญหน้ากับข้อกล่าวหาด้วย

อืม เหมือนกับรีสอร์ทเขาพูดยังไงก็พูดได้งั้นเหรอ อ๋อ

เหรอเป็นรีสอร์ทแล้วพูดยังไงก็พูดได้

วันนั้นไม่มีอะไรนี่ครับพูดได้เหมือนกันเหรอ
ยังไงว่ายืนยันว่านั่นคือลักษณะการจัดงานแน่

จากคณะของอบตนายกที่ไปพักแล้ว
มีใครที่ไปพักที่นั่นแบบเป็นคณะอีกไหม?
มันมีโต๊ะ ข้างๆเมื่อวันที่ยี่สิบสามเนี่ย

แต่มีคนพัก ใช่ เรานะมันเข้าใจผิดว่า
คณะที่จัดเลี้ยงเนี่ยมันเป็นคณะทัวร์ที่มาเหมือนเรา

วันนั้นไม่มีรถแบบเป็นรถบัสชั้นเดียวสองชั้น

รถตู้เยอะมีไหมฮะรถตู้เยอะเหมือนอย่างที่เราก็นั่งรถตู้
มีแค่สามคัน รถเรามีแค่สามคัน อ่า

สิ่งที่นายกพูดตอนนี้มันจะเกี่ยวกับคดีทั้งหมดนะคะ
แล้วก็อาจจะมีผลทางใดทางหนึ่งด้วยคำถามคืออันนี้ถ้าสมมุติโดนกล่าวหา
ว่าเป็นคนไปโทษนะคะไปซื้อประเวณีกับเขาด้วยเนี่ย มีเหตุผลเนี่ยมันมันมีหลักฐานอย่างอื่นไหม
เหนือจากคณะนายกและตัวนายกยืนยันมีไหมคะ?
คือการที่จะพิสูจน์นะความผิดนะฮะไม่ใช่กระบวนการที่กล่าวหาสอบนะครับ
เอาคนมาชี้ตัวแล้วจะเชื่อได้ นะครับ กระบวนการพิสูจน์ในศาลมีเยอะฮะนะครับ อ้าว
ในการพิสูจน์ในศาล อย่างกรณีอย่างพนักงานสอบสวน นะครับ
เป็นผู้กล่าวหา นะ ต้องเป็นผู้พิสูจน์ นะครับ
เป็นผู้นำสืบผู้พิสูจน์ให้เห็นว่า ตรงนี้มีการซื้อประเวณีจริง นะครับ อ่า
แต่ถ้าจะเป็นการแค่กล่าวอ้างลอยๆหรือไม่มีหลักฐานอื่นประกอบเนี่ยนะครับ
เรื่องอย่างนี้นะครับ คดีอาญาครับ
คดีอาญาเนี่ยครับโจทย์มีหน้าที่นำสืบหรือพิสูจน์นะครับครับ
ทนายสุชาติกำลังจะบอกว่าถ้าตกเป็นผู้กล่าวหาเป็นผู้ถูกกล่าวหาเนี่ย
ให้คนที่กล่าวหาพิสูจน์ให้ได้ว่าใช่
ก็นี่ไงคะข่าวที่ออกมาเดี๋ยวขอพักก่อน ก็ข่าวที่ออกมาวันนี้ นายกแทบไม่ใช่พยานแล้วนะ ได้ ครับ
ข่าวที่ออกมาวันนี้คือชี้นะคะว่ามีเด็กทั้งที่แม่ห้องศร
แล้วก็เด็กที่อยู่ในความคุ้มครองของกรมคุ้มครองสิทธิ์
เขาก็ชี้แล้วไงแล้วเป้าจากการให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อของรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า
เป้าก็คือคณะนายกนั่นแหละจากจังหวัดนนทบุรีสักครู่ค่ะ
สนับสนุนโดย Camry Hybrid
คุณผู้ชมคะจากข่าวที่เริ่มต้นก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ
ก็หลายสัปดาห์แล้วนะคะที่เราตามมาอยู่ว่าคดีนี้จะจบแบบไหนเนี่ยนะคะ
ถ้าคุณผู้ชมได้ตามข่าวในช่วงกลางของเรื่องก่อนจะมาถึงณวันนี้

อาจจะทำให้คุณผู้ชมไม่แน่ใจว่าเรื่องจะไปแบบไหน
ก่อนหน้านี้เราบอกคุณผู้ชมไปแล้วนะคะว่า
ตอนแรกก่อนเข้ารายการเรามีอยู่สัปดาห์หนึ่ง
มีข่าวออกมาว่าผลของกระทรวงมหาดไทยออกมา

แต่ว่าก่อนที่แขกรับเชิญในวันนั้นนะคะ
คือคุณทิชานานครจะเข้ารายการเราก็มีโทรศัพท์มา
เนื่องจากพอข่าวออกมาปุ๊บ
นักข่าวไปถามคุณทิชาแล้วก็เขียนออกมาเป็นข่าว
ทำให้ทางกระทรวงนะคะก็เลยโทรมาบอกว่าผลสอบยังไม่ออก
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยข่าวที่บอกว่าผลสอบกระทรวงมหาดไทยออกเนี่ย
หลัดบุญยฤทธิ์ก็ได้ข่าวเอาล่ะได้ข่าวในวันเดียวกัน

พอถัดมาเนี่ยนะคะสรุปตอนนี้มหาทัยยังไม่ได้สรุปแล้วนะคะ
ถัดมามีการให้ข่าวของตำรวจปราบค้ามนุษย์
เป็นการแถลงข่าวโดยบอกว่าหลักฐานเรื่องค้ามนุษย์ไม่ถึงผู้ว่า
เพราะถ้าจะชี้เรื่องค้ามนุษย์
พยานต้องชี้ใช่ไหมคะพยานหลักฐานต้องถึง
เมื่อไม่มีผู้เสียหาย
ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ถึงผู้ว่า

แล้วก็ซ้อนเข้ามาด้วยคำให้สัมภาษณ์ของรองผบตรรองศรีวรานะคะ
บอกว่าในส่วนของปราบค้ามนุษย์ออกมาแบบนั้น

ในขณะที่เรื่องนี้ก็ยังต้องสอบต่อโดยตำรวจในพื้นที่
ซึ่งแปลว่าคำให้สัมภาษณ์ของรองศรีวรา
ซึ่งอ้างจากคุณแม่ที่เคยมานั่งคุยกับเรา
เป็นผู้ที่เปิดประเด็นขึ้นมาต้นสัปดาห์ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ
ก็บอกไว้ว่าชี้แล้วก็ชัดว่าถึงตัวผู้ว่า

อันนี้ก็เป็นท่อนที่สองคือปราบค้ามนุษย์พูดลักษณะหนึ่ง
ขณะที่รองศรีวราสตชพูดอีกลักษณะหนึ่ง
แล้วก็ออกมาใหม่อันนี้นะคะล่าสุดก็คือว่า
วันนี้เนี่ยกลายเป็นว่าที่เราจะเชิญมาในฐานะพยาน
กลายเป็นผู้ที่ถูกต้องสงสัยแล้วจากสังคม
ว่าตกลงคณะของอบตบ้านใหม่ ที่จังหวัดนนทบุรี
ที่ไปดูงานที่แม่ห้องศรด้วยเนี่ยนะคะในช่วงเวลานั้น
แล้วจุดเกิดเหตุคือรีสอร์ทที่เดียวกัน
ในวันนั้นตกลงเป็นคนซื้อบริการจริงหรือเปล่า
ซึ่งการให้สัมภาษณ์ของรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้า
บอกด้วยนะคะบอกว่าหลังจากที่สอบแล้วเนี่ย
ก็มีการส่งประเด็นให้กับทางผู้บัญชาการ
แล้วก็ส่งประเด็นให้กับรองผบตร.
ซึ่งทีมงานของถามตรงได้ตรวจสอบก่อนเข้ารายการนะคะ
ว่าทางผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้า

และทางหน้าห้องของรองศรีวราก็บอกว่า
เรื่องนี้ก็ยังไม่ถึงที่สำนักงานของท่านเช่นเดียวกัน
แต่ข่าวออกมาว่ามีการส่งไปแล้วเรียบร้อยนะคะ
เรียนกลับมาไม่ว่าเรื่องของตำรวจจะถึงขั้นตอน
ใดตรงหรือไม่ตรงกันตามข่าวก็แล้วแต่
แต่เรื่องที่ออกมานายกวสุ

ผมถามตำรวจก่อนว่า อย่างนี้ก็ได้เหรอ?
ยังไงอะ เนี่ยที่คุณจอมขวัญเข้ารายการมาเนี่ย
มันสับสนด้วยตัวของมันเองที่สุดแล้ว
เรียงลำดับกันมา ดูการทำงานของเขาทำไปทำมา
ตกมาที่อบตบ้านใหม่
ทำไมใช้คำว่าตกมาที่ล่ะก็เขามีพยานชี้น่ะ

ผมก็บอกตั้งแต่ตั้งแต่ต้นแล้วว่างานนี้
มันปิดจ็อบเร็วไม่ได้หรอก อย่ารีบปิด
ผมก็ให้ข่าวให้ข้อมูลไปแล้วว่าวันนั้นมันมีงานเลี้ยง
กลายเป็นว่าเหมือนกับผมไปเป็นพยาน
หรือเบี่ยงประเด็นไปเป็นงานเลี้ยงเหมือนกับผมโกหกกันทั้งคณะ
แล้วกลายเป็นว่าพอหลังจากนั้นมาแล้ว ก็ไม่มีพนักงานสอบสวน
เดินหน้าสอบเรื่องนี้ ไม่มี นิ่งหมด
กลายเป็นว่าเราเป็นชาวบ้านหรือเป็นองค์กรหน่วยงานด้วยกัน
จะต้องเดินเอง เพราะว่าผมรอแล้ว ก็ไม่มีใครพูดถึง
ก็เงียบกันหมดว่า ใครมาวันนั้นใครบ้าง
มาถามว่าบ้านใหม่อยู่ตรงนี้ยี่สิบสอง ยี่สิบสามมีหลักฐานผมอยู่
ถ้าผมย้อนถามกลับบ้านว่า พวกคุณอยู่ที่ไหนกัน
ณวันที่ยี่สิบสองน่ะที่ผมเห็นว่าเป็นงานเลี้ยง
ที่คนไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดาไปกันน่ะณวันนั้นน่ะ
ผมย้อนถามบ้างว่าคนในแม่ฮ่องสอนที่เป็นพวกผู้นำระดับหน่วยงานเนี่ย
อยู่ที่ไหนกันบ้างนะวันที่ยี่สิบสองคุณออกมาตอบกันได้หรือเปล่า
ถามรีสอร์ทรีสอร์ทบอก ไม่มีงานเลี้ยงวันนั้น
แปลว่าจบเลยเหรอ แปลว่าจบเลยใช่ไหม
ตำรวจฟังจากเจ้าของรีสอร์ทแล้วจบเลยเหรอ?
แล้วทำไมมันถึงได้ย้อนกลับมาที่ผม
ผมก็บอกว่าผมเนี่ยเฝ้าลูกน้องผม
ไม่ได้ทุกคนหรอกนะคุณจอมขวัญใครจะไปใครจะมา
จะเที่ยงคืนตีหนึ่งผมก็ยังพูดว่า
รับกรรมกันไปใครทำให้ นนทบุรีเลอะเทอะ
รับกรรมกันไปแต่ผมขอเรียกร้องว่าณวันนั้นน่ะ
มันไม่ใช่คนที่อื่น เป็นคนแม่ฮ่องสอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ที่เข้ามางานเลี้ยงวันนั้นเพราะไม่มีใครขับรถกลับบ้านอะ
เชียงใหม่กลับไม่ได้ เที่ยงคืนห้าทุ่มเที่ยงคืน
ขับรถกลับเชียงใหม่ไม่ได้แน่นอน
เช้าขึ้นมาเนี่ย ก็ไม่มีใครกินไลน์บุฟเฟ่กับผมอยู่แล้ว
ซึ่งผมก็เข้าใจผิดว่าอ้าวนึกว่า เป็นทัวร์มาด้วยกัน

เพราะฉะนั้นเนี่ยก็กลับบ้านกันหมด กินเลี้ยงเสร็จกลับบ้านกันหมด
ผมจึงเรียกร้องคนแม่ห้องสอน ว่าถ้าคุณอยู่ในงานนั้นน่ะ
คุณก็ออกมาพูดว่าคุณอยู่ในงาน แล้วมันงานของใคร
ใครเป็นแม่งาน เสียตังค์ไหมฟรีไหมรีสอร์ทจัดให้เขาอะฟรีไหม
งานอะไรจะเลี้ยงรับเลี้ยงส่งวันเกิดอะไรผมไม่รู้หรอก
แต่มันมีงานแล้วคนแม่ฮ่องสอนก็ควรจะออกมาแสดงตนว่า
ฉันก็อยู่ในงานนั้นก็บอกมาเลยว่างานนั้นมันงานอะไร
ใครอยู่บ้างก็ซักกันไปถ้าคุณเป็นชาวบ้านเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรคุณ
แต่ถ้าคุณอยู่ในงานนั้นแล้วคุณเป็นข้าราชการ ระดับไหนก็ว่ากันมา
ถ้าผมเป็นนายกอบตบอกโอ้โหเนี่ยข้าราชการระดับสูง
นี่เหรอจะต้องมี จังหวัดมารับเทศบาลมารับหรือใครมารับผมไม่มีเลย
แต่ผมอยากรู้ว่าในงานที่ผมบอกเนี่ยทำไมพนักงานสืบสวนเนี่ย

แล้วในงานเนี่ยถ้าผมพูดพูดไปบ้างเดี๋ยวก็กลายจะจะกลายเป็นว่าเอ๊ะผมล้ำหน้าพนักงานสอบไป
คุณจอมขวัญในงานน่ะ มันต้องมีทั้งแม่ครัวทำกับข้าว
มันต้องมีทั้งเด็กเสิร์ฟเสิร์ฟอาหาร ต้องมีคนอยากบุหรี่ออกมาดูดบุหรี่ข้างนอก
เดินไปเดินมาต้องมี โชว์ต้องมีรำ ต้องมี นักดนตรี
โอ้โหมันประกอบงานเลี้ยงคุณจอมขวัญก็รู้งานเลี้ยงเนี่ยมันมีอะไรบ้าง

แต่ทำไมณวันนี้แล้วเนี่ย เงียบกันทั้งเมือง

ใช่ว่าทำไมถึงทำกันแบบนี้
แง่ของการสอบสวนว่าได้สอบใครหรือยังในวันนั้นว่าไม่มีจริง
หรือถ้ามีมีเป็นลักษณะไหนงานเลี้ยงไหมงานเลี้ยงอะไรอันนี้คือสงสัย

คือผมมีหลักฐานกระจวกผมเลยว่านี่ไงมีใครเข้าพักบ้าง
นี่ไงมีบินกินข้าวค่าที่พัก
เห็นหลักฐานผมก็ซัดผมเลย
ทั้งๆที่ผมก็บอกว่ายี่สิบสองเนี่ย ผมมาถึงกินข้าวเสร็จ
ผมก็นอนนอนฟังเสียงดนตรีเขากันตึ้งตึ้งตึ้งตึ้ง อ่า
คุณก็ไม่ไปคุณก็ไม่ไปสอบ

ถึงสอบกันไม่ได้ เพราะอะไรถึงคนแม่ฮ่องสอนถึงไม่ออกมา

ไม่มีเลยเหรอ เงียบหมด อืม
อันนี้ทวงที่พนักงานสอบสวน ทวงที่

คือนายกจะบอกว่าตัวเองเป็นแพ้ได้ยังไง

ส่วนในคณะจะมีหรือไม่มี
อย่างที่เขามีการสอบจากเด็ก

พอเจาะไม่ได้มันก็คงจะต้องหาแพะ

มีคนแก่เตะเด็กอยู่ข้างทาง

เจอไอ้ไอ้คนเตะเด็กอยู่บอกว่าเฮ้ย

ไอ้คนนั้นที่เดินข้างนำหน้าเราไป

ไม่รู้จักไม่มีผลประโยชน์เกี่ยวข้อง

กำลังบอกว่าตัวเองเป็นแพ้แน่เหรอคะ

มั่นใจว่าวันที่ยี่สิบสองนี่

ไม่มีใครอยากจะไปแตะต้องงานวันที่ยี่สิบสอง
แต่อยากจะแตะต้องงานวันที่ ยี่สิบสาม

เราโทรศัพท์ไปที่รีสอร์ทล่าสุดคือวันนี้นะคะ
ว่าจะมีการให้ข่าวจากรีสอร์ทออกมาก่อนหน้านี้
เดี๋ยวช่วงหน้าฟังคำตอบจากรีสอร์ทที่เกิดเหตุค่ะ

ที่ฉันย้ำข่าวอีกครั้งที่ออกมาวันนี้เนี่ยนะคะ
ของนายกวสุนะคะแล้วก็บอกว่าเด็กเนี่ย
ให้ข้อมูลกับทางตำรวจภาคห้าเนี่ยนะคะ
ว่ามีกลุ่มบุคคลห้าคนที่ใช้บริการเด็กนะคะ

ทางทีมถามตรงโทรไปอีกครั้งหนึ่งล่าสุด
แล้วก็คนให้สัมภาษณ์ของทางรีสอร์ทธนโชธ

ก็ยังไม่ตอบคำถามใดทั้งสิ้นนะคะ
ไม่ตอบทุกประเด็นที่เกิดขึ้นในข่าว ไม่ตอบ

เมื่อสักครู่นี้ที่นายกให้สัมภาษณ์ไว้
ดิฉันเห็นประเด็นว่ากำลังชี้ให้เห็นอะไร
แต่ดิฉันขอกลับมาเรื่องนี้ก่อน
หลังจากที่ข่าวออกมาเนี่ยโทรเช็คกันหรือในไลน์กลุ่มเนี่ยนะคะ
ได้มีการเช็คกันไหมว่าพี่ชัวร์ไหมทุกคนว่าไม่มีใครซื้อบริการ
ถามกัน แล้วก็บอก ก็บอกกันถึงได้ถึงได้ออกอมรินทร์ว่า ใช่ ใน
ใครผิดว่าไปตามผิดนะพี่ ใครผิดว่าไปตามผิด เอออ้ำอึ้งกันไม่ได้เรื่องนี้ อ่า อ่า อ่า
แล้วมีคนอ้ำอึ้งไหมคะ อ่า ก็ไม่เห็นมีใครอ้ำอึ้ง ก็ยินดีพิสูจน์ทราบกันทั้งนั้น
ยินดีกันหมดเอาเลยแล้ววันจันทร์เนี้ยอำเภอเขาก็สอบ
เรียนมาที่ทนายสุชาติค่ะทนายสุชาติ ดิฉันไม่รู้สุดท้ายจะถูกกล่าวหาหรือเปล่านะ
คณะที่ว่านี้แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยคิดฟ้องกลับไหมคะ
กรณีที่จะฟ้องกลับหรือไม่นะฮะเราต้องดูนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นพยานหลักฐานที่ปรากฏมาเนี่ยถ้าพิสูจน์แล้วเนี่ย
ถ้าเป็นพยานเท็จ ไอ้ตรงนั้นนะครับเราก็คงจะต้องใช้สิทธิ์ป้องกันตามกฎหมายของเรา
ไม่ว่าจะเป็นป้องกันตามกฎหมายหรือว่าชื่อเสียงต่างเนี่ยครับ
อันนั้นเราก็ต้องใช้สิทธิ์ นะครับใช้สิทธิ์ตามกฎหมายนะครับ อ่า อ่า
ถามว่าฟ้องกลับหรือไม่เนี่ยนะครับเราต้องดูดูพยานหลักฐานก่อนนะครับ
ว่าพยานหลักฐานที่ออกมาเนี่ยนะครับมีพิรุธแค่ไหน เป็นจริงแค่ไหน
อย่างกรณีบอกว่าเด็กชี้ตัวเนี่ยนะครับ ผมให้สักนิดหนึ่งนะฮะ
ในฐานะที่ว่าเป็นทนายความและอยู่ในกระบวนการยุติธรรม

การชี้ตัวผมถามนิดนึงนะครับ
คนเราเนี่ยนะครับ ไม่เคยรู้จัก
ไม่เคยเห็นหน้าค่าตากัน

ไม่เคยอยู่ในสื่อนะครับ
ถ้าเห็นหน้ากันเพียง หนึ่ง ชั่วโมงไม่เกิน สอง ชั่วโมงเนี่ยนะครับ
แล้วระยะเวลาล่วงเลยไปถึงแปดเดือน

อันนี้ให้สังคมลองตอบดูสิครับว่า

ที่ดิฉันไม่รู้ว่าสุดท้ายต้องไปสู้กันเองหรือเปล่านะคะ
สำหรับคนที่ให้ข่าวคนที่ถูกกล่าวหาครับ

จำเป็นต้องมีการพิสูจน์อะไรออกมาในขั้นตอนนี้ไหม
หรือรอว่าต้องเข้าสู่กระบวนการพิสูจน์ความผิดหรือเปล่า
คือในเบื้องต้นเราเป็น
ถ้ากรณีเราเป็นผู้ถูกกล่าวหานะครับ
คำให้การเราเนี่ยเราจะให้การ
ในเฉพาะที่เขาพาดพิงบางส่วนเท่านั้น นะครับ ค่ะ

มีอะไรอยู่ในมือมากกว่าที่บอกดิฉันหรือเปล่าคะ

ในเรื่องแบบนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก
เรื่องระดับประเทศนะครับ
คนที่แม่ห้องสอนที่เขาไม่เห็นด้วยกับกระบวนการตรงนี้

ตรงนั้นนะครับท่านสืบให้ดีนะครับ

พยานหลักฐานที่ท่านจะมาอ้างอิง

วันนี้เป็นแบบนี้วันนี้เป็นแบบนี้แล้วนะครับ
หรือว่ากรณีอาจจะ

ถ้ามีการชี้นำนะครับ
เด็กและเยาวชนอะไรต่างๆ ที่ว่า

เอาภาพถ่ายมาชี้เอามายืนยัน

สื่อมันเร็ว แล้วทุกอย่างโซเชียลมันเร็วนะครับ
ถ้าพิสูจน์แล้วไม่เป็นความจริง
คุณกำลังจะโยนบาป
โยนบาปให้กับคนที่เขาเสียหาย

เวลาเหลือช่วงท้ายของรายการ
นายกวสุค่ะใช้ใช้คำว่าแพ้เลยใช่ไหมที่ตัวเองเป็นอยู่ตอนนี้
ใช่ แน่นอน

ก็เราอยู่ตรงนั้นพอดีอยู่ถูกที่ถูกเวลาอยู่ถูกที่ถูกเวลา
เดี๋ยวอ๋อความหมายคนนั้นคือว่าคือไม่ได้รู้จักกัน

คือทำงานลักษณะลักษณะการเมืองแบบนี้นะคะท้องถิ่นแบบนี้คือไม่ได้รู้จักกัน

รู้จักใครในแม่ห้องศรไม่เลย
แต่คิดว่าเป็นแพ้เพราะอยู่ถูกที่ถูกเวลา

ก็นั่นน่ะดิมันบังเอิญไปไหม ผม
ผมก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะ บ้านเมืองเราเนี่ย ไอ้คดีแบบเนี้ย
คุณก็เห็นเห็นมา ถามชาวบ้านว่าพูดถึงนายกอบต.
พูดถึงนายกอบต แล้วพูดถึงตำรวจ
ชาวบ้านนะถามชาวบ้านทั่วๆไป
พูดถึงคนเป็นนายกอบตกับพูดถึงคนเป็นตำรวจ
พูดถึงกระบวนการของตำรวจ
เราเดินบ้านเราเดินมาถึงจุดที่
มันไม่มีความน่าเชื่อถืออะไรเลย
เราจะต้องดิ้นลนตัวเรากันปกป้องตัวเรากัน

ผมเป็นนายกองค์กรปกครองท้องถิ่น

ผู้ว่าก็มี เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดรองผู้ว่า
ว่า ชาวบ้านมันจะปกป้องตัวเองต่อไปไม่ได้หรอก
เพราะว่าเรื่องแบบนี้ สรุปจบง่าย
ไม่มีเหตุมีผลน้อยเกิน
ไม่ตามไม่จี้ไม่สนใจอะไร
สนใจแต่เรื่องที่ตัวเองตั้งธงไว้
ว่าจะไม่ให้คนคนนั้นหรือองค์กรนั้นหรือเหตุการณ์นั้น
มันเป็นไปตามที่สังคมกล่าวหา
เข้าใจที่สรุปให้ฟังเดี๋ยวตามต่อไม่รู้ต้องเชิญมาอีกหรือเปล่า
และไม่รู้จะตั้งโต๊ะแถลงข่าวที่อบตหรือเปล่า
แต่วันนี้มีเวลาเท่านี้ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ

ครับ คุณผู้ชมคะยังไงเราตามเรื่องนี้กันต่อนะคะ
แม้ว่าจะอีกไกลแค่ไหนยังไงข่าวนี้ต้องรู้ค่ะ
ว่าสุดท้ายแล้วใครผิดวันนี้สวัสดีค่ะ